สวัสดีครับ นี่น่าจะแต่งตัว สวัสดีค่ะ อิงกระแสฟุตบอลโลกไง
ของของพิชชี่ต้องต้องเปิดข้างนิดนึงนี่เห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่าก็เป็นเสื้อที่ขอบคุณนะครับ
บรรดาสปอนเซอร์ต่างที่สนับสนุนเข้ามาแล้วกัน
เพราะว่าช่วงนี้ก็คงจะนับถอยหลังเป็นทางการแล้ว

แปดวัน ถูกต้องเข้าสู่การแข่งขัน
บอลโลกนะครับที่รัสเซียเดี๋ยวเราก็จะมีความคืบหน้ามาฝากกันหลังจากนี้ในทุกวัน
จริงมีข่าวมาหลายวันแล้วนะครับเกี่ยวกับความพร้อมของชาติต่าง
แต่ว่าวันนี้เรื่องของฟุตบอลไทยก็มีข่าวความคืบหน้ามา
จริงเนี่ยวันสองวันก่อนได้มีการพูดไปแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ มติของทางสมาคมที่เขามีการออกข่าวมา
บอกว่าจะไม่อนุญาตให้นักเตะที่มีคดีเกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขัน
ที่เป็นข่าวคึกโคมในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ

หรือว่าใครที่เล่นอยู่แล้วตอนนี้ที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย
คือต้องยกเลิกหมดเลยนะ คือจะไม่ให้เล่นแล้วก่อนหน้านี้
บอกว่ายังให้เล่นเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดี
ใช่แต่สุดท้ายล่าสุดเนี่ยการประกาศออกมานะครับ
วันที่สามมิถุนายนก็มีคำสั่งว่า
ไม่อนุญาตเลยให้สโมสรส่งรายชื่อนักเตะที่มีชื่อเกี่ยวกับการ
ล็อกผลการแข่งขันที่เป็นคดีความอยู่
จากมองว่ากระบวนการยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาคดี
แล้วก็กลัวว่าเกิดอาจจะมีเหตุการณ์ซ้ำสองได้
คือยังไงก็ได้จะไม่ให้มีการล็อกผลการแข่งขันเลย

ซึ่งคุณพาทิศสุภพงศ์โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็
ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ด้วยครับ
ใช่ครับสำหรับนักกีฬาที่ถูกหมายจับนะครับ
จากคดีล้มกีฬานะครับ
ถึงแม้ว่าคดียังดำเนินต่อไป
แต่เนื่องจากสมาคมเป็นผู้กำกับการแข่งขัน
เป็นเจ้าของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นไทยลีกแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ
ดังนั้น เราก็นำเรื่องนี้เข้าสู่คณะวินัยและมารยาทในวันอังคารนี้นะครับ
เพื่อให้รับรองว่าเราจะไม่สามารถอนุญาตให้ลงทะเบียน
หรือมีการซื้อขายนักเตะในตอนนี้
หรือไม่อนุญาตให้นักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยลงทำการแข่งขันครับ
หลายท่านก็สู้คดีนะครับดังนั้นก็เป็นกระบวนการของทางยุติธรรมที่ต้องรอต่อไป
สมาคมต้องบอกว่าเราทำเต็มที่นะครับ
หลักฐานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินคดีเนี่ย
ก็ถึงตรงไหนนะครับถึงใครได้เราก็ทำอย่างดีที่สุดครับ
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่อยู่ในข่ายของชื่อนะครับ
ลีกสองไปแล้วแล้วก็มีโอกาสลงเล่นไปแล้วด้วยนะ
แล้วก็มีเอกพันธ์จันดากรนะครับอีกหนึ่งนักเตะของศรีสะเกษเนี่ยที่
ประเด็นน่าสนใจก็คือว่าสองคนนี้ทำไปลงสนามได้
เพราะว่านักเตะของศรีสะเกดทั้งสองคนข้างต้นเป็นรายชื่อล็อตที่สอง
ล็อตแรกเนี่ยก็คือลงทะเบียนไม่ทันไงนะครับ
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าอ๋อถึงลงเล่นได้
แต่สุดท้ายเนี่ยจบแล้วก็คือว่าไม่มีโอกาสได้ลงเล่น
แต่คนที่มีโอกาสฝึกซ้อมแล้วก็มีโอกาสเซ็นสัญญาก็มีนะ
อย่างนรงวงคำทองนะคะอดีตนายทวารวงทองคำ
ในทวารของทีมราชนาวีก็กลับมาลงสนาม
ร่วมซ้อมกับทีมสุราธานีเอฟซีในไทยลีกสาม
ซึ่งสโมสรก็ประกาศให้เป็นสมาชิกใหม่ของทีม

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีไปทำกิจการ
รับแฟนชายไอศครีมมาเป็นอาชีพเสริมด้วย
ระหว่างที่รอการฟ้องของอายการ
ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีกรณีของวีระเกิดพุษาค่ะ
อดีตในทวารของนครราชสีมาเอฟซี
เป็นหนึ่งในห้ารายชื่อของล็อตแรกนะคะ
ก็ได้ต้นสังกัดใหม่เป็นทีมบ้านค่ายยูเนเต็ดในศึกไทยลีกสี่

มาคมกีฬาฟุตบอลก็เพิ่งจะออกมาประกาศ
ฉบับที่เพิ่งพูดกันไปเรื่องนี้แหละว่า
ถ้ามีชื่อเกี่ยวกับการล็อกผลการแข่งขันแล้วเนี่ย
จะไม่ให้มีสิทธิ์ลงแข่งขันฟุตบอล
ความชัดเจนเนี่ยก็คือกันไว้ดีกว่าแก้ตัดไฟต้นลมนะครับ

คือตอนนี้ผมเชื่อว่าสมาคมก็คงจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะเชื่อว่าคนกระทำผิดนั้นก็อาจจะยังมีอยู่
ใช่หรือว่าก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่าคนที่มีชื่อมาแล้วเนี่ย
จะหาหลักฐานมามัดเอาผิดจริงได้เลยนะ

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าสู่มติอย่างเป็นทางการนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ
เรื่องนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยอย่าง รายชื่อนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงตอนแรกเหมือนกับว่าจะให้ลงเล่นได้
สุดท้ายเนี่ยคุยกันแบบไหนถึงตัดสินใจว่าตัดปัญหาเลยคือไม่ต้องมีรายชื่อเล่นเลยดีกว่าครับ
เอาเอาตามหลักการก่อนครับตามหลักการหรือวิธีปฏิบัติแนวทางปฏิบัติ

รณีบุคคลที่อยู่ในวงการฟุตบอล

ทำหน้าที่หรือยุ่งเกี่ยวกับ
วงการกีฬาฟุตบอลหรือยุ่งเกี่ยวกับ

ในส่วนของสมาคมในเบื้องต้นเนี่ย ใน การประชุม สโมสรสมาชิกในไทยลีกและไทยลีก ทุกครั้ง
ครับ ผมจะพูดบอกว่าเพื่อไม่เป็นการซ้ำเติมนักเตะผู้เกี่ยวข้องจนมากเกินไป
ก็ขอให้ผู้บริหารสโมสร ที่มีนักกีฬาเหล่านี้หรือบุคคลเหล่านี้ที่อยู่ในสังกัดเนี่ย
ดุลพินิษฐ์ ใช้จิตสำนึก หรือพิจารณาความเหมาะสม
ซึ่ง ถ้าฟังผมพูดเนี่ยก็หมายความว่า มันเหมาะสมไหม ที่จะเอานักกีฬาเหล่านี้ลงมาเล่น
หรือบุคคลเหล่านี้มายุ่งเกี่ยวกับวงการกีฬาอีก
ไทย คงไม่อยากให้คนเหล่านี้เข้ามา ทำให้วงการกีฬาแปดเปื้อนอีกนะครับ
เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะสโมสรบางสโมสร
กับ วงการกีฬาฟุตบอลหรือ มาแข่งขัน ฟุตบอลอีก
ผมได้รับการร้องเรียน
จากสโมสรสมาชิกหลายๆสโมสรว่า มันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ที่สโมสรบางสโมสรปล่อยให้นักกีฬาที่มีมลทินเหล่านี้นะครับ
มาเล่นกีฬาหรือมีคนที่มีมนต์มาทำหน้าที่ในในวงการกีฬาฟุตบอล
แล้วตอนนี้มีการจับ ค่ะ โดยแต่ละสโมสรก็ เทียบเคียงกรณีบุคคลหรือใครก็แล้วแต่ที่ที่ถูก
ฟีฟ่ากล่าวโทษหรือมีการสอบสวน จะต้องมีการพักการทำหน้าที่จนกว่าจะมีความชัดเจน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง ถูกร้องเรียนไม่ใช่เรื่องที่ ทำผิดกฎกติกา
แต่เป็นเรื่องการกระทำที่ผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดี ในชั้นสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งสำนวน การสอบสวนให้อัยการ และ
อัยการก็สั่งฟ้อง คนเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อในเมื่อบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีมลทินค่ะ
ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ว่า เรื่อง การล้มบอล การ ล็อกผลการแข่งขันฟุตบอล ล่วงหน้าเนี่ย ยังไม่ได้หมดสิ้นไปจากวงการกีฬา ครับ แล้วตอนนี้มี การ จ้ะ ค่ะ
ผมได้รับรายงานระยะระยะ มีนักกีฬาที่ดีมีผู้ตัดสินที่ดี
แจ้งผมว่าขณะนี้ยังมี คนที่เกี่ยวข้อง กับวงการกีฬาฟุตบอล
ทั้งที่ถูกดำเนินคดีแล้ว และยังไม่ถูกดำเนินคดี
บางคนเป็นถึงอดีตสตาฟทีมชาติ เข้ามายุ่งเกี่ยวหรือพยายามที่จะทำให้มีการล้มบอล ครับ
หรือการล็อกผลการแข่งขันล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ
ผมไม่อยากให้มีเนื้อร้ายอยู่ในวงการฟุตบอลสมาคมจึงใช้อำนาจปกครอง ที่สามารถกระทำได้
ที่ มีมณฑินนะครับ
แปดเปื้อน ซึ่งเป็นเรื่องที่สมาคมก็ต้องพิจารณาสมาคมก็จะต้อง
ดูแลสโมสรที่เขาไม่มีนักกีฬา ที่มีมลทินนะครับนอกจากนี้นะครับค่ะ
ในช่วงนี้ผมได้รับรายงานว่า มีนักกีฬา ฟุตบอล ทุกลีกนะครับ
เล่นการพนันฟุตบอล ผมอยากจะบอกน้องๆที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนี้นะครับว่า
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยได้ บางสโมสรดูแลนักกีฬาที่มีมลทิน
โดยที่เข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหาแต่ผมว่าเป็นวิธีการที่ผิด
มันเหมือนกลับไปส่งเสริมให้เขากลับไปเล่นอีกผมไม่เชื่อว่าเมื่อ
เพราะฉะนั้นคนในการวงการฟุตบอลนะครับ
ถ้ารักในอาชีพตัวเองแล้วก็สโมสรเห็นว่า
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีก็อย่าสนับสนุนเลยครับ เพราะว่าหนึ่ง เมื่อนักฟุตบ
การพนันฟุตบอล สมาธิความตั้งใจในการเล่นฟุตบอล หรือการทำหน้าที่ของเขาในสนาม
ก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านักกีฬาคนใดเนี่ยค่ะ
เสียการพนันฟุตบอล มันจะนำไปสู่การ อ่า
กำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้าหรือล็อก หรือล้มบอล
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลนะครับ
ก็ต้องช่วยกันผมรู้ว่าสโมสรเนี่ยรู้ดีว่า
นักกีฬาฟุตบอลคนไหนเล่นการพนันฟุตบอลแต่ท่านต้องมีวิธีการมาตรการที่เข้ม
และชัดเจนและที่สำคัญคือ ท่านต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจน
สิ่งที่เกิดขึ้นหรือเหตุข่าวที่เกิดขึ้นเนืองเนี่ย
มันเกิดมาจากการที่นักกีฬาไป เล่นการพนันฟุตบอลนี่แหละครับ
ผิด กฎหมาย ด้วยเสียสมาธิด้วยและสุดท้ายก็โอเคได้ครับครับค่ะ
หนีไม่พ้นล้มบอลล็อกบอลครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับค่ะขอบคุณ ค่ะ
ท่านนายกเดี๋ยวมีอะไรตามกันต่อนะครับขอบพระคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
ก็ตอบชัดเจนแล้วนะว่าเพราะอย่างไรทำไมนะคะ
พนันเพิ่มเติมของนักฟุตบอลนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อ
น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่คงต้องติดตามกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่านะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของความเคลื่อนไหวในกีฬาฟุตบอลโลกกันบ้างครับ